ข่าวนี้ต้องบอกว่าสีโพดำพวกเราคือสีโพดำ
กลับมาแล้วนะคะสี่โพดำนะคะก็มีกันแก้มตั้มโดมค่ะ
ใครคิดถึงอยู่ดูข่าวนี้ได้เลยนะคะเพราะว่าเขาเตรียมมีคอนเสิร์ตใหญ่จ้า
เลขเข้ามาเลยนะคะตอนนี้เขาคัมแบ็คแล้วจ้ะ
เรียกว่าเตรียมแจกความสนุกสนานเฮฮาพร้อมกับเสียงเพลงเพราะ
ตั้มหล่อโอ้ยเยอะมาก

เมื่อวานนี้นะคะแถลงข่าวเปิดตัวกันไป
คราวนี้กลับมาสี่โพดำปะทะสามดอกจิก
นอกจากกันแก้มตั้มโดมนะคะประกอบไปด้วยสามดอกจิกจิกจริงค่ะ
ออฟปองศักดิ์เบนชลาทิศแล้วก็คุณซานิค่ะ

คือแถลงข่าวเนี่ยคือตอนแบบพูดคุยกันเนี่ย
จิกกันไปกัดกันมาแบบว่าเวลาจะไม่พอคุณผู้ชม
วงอะไรนะสี่โพดำกับดอกจิกนี่ไม่ใช่นะ
คุณผู้ชมเรื่องเมาก็ว่าสนุกแล้วแต่ว่าพลังเสียงไง

วันแถลงข่าวเมื่อวานนี้ค่ะโชว์เพลงหน้าหน้าทองเวอร์ชั่นสุดพิเศษ
ฟังแล้วขนลุกสู้เลยจะเป็นยังไงจัดไปจ้า
โอ้โหมี ใครอีกแล้ว เออโอเปร่า มาเลยคือ ประสานเสียง จริงๆ อันนั้นอะไรนะ

ได้คุณผู้ชมขนาดวันแถลงข่าวยังแบบเพลิดเพลินเจริญใจ

เอาเป็นว่าขายของให้ หนึ่งสอง เมษายนนะคะ ห้ามพลาดไปดูกันได้ค่ะ
นอกจากความสนุกสนานของบรรยากาศงานแถลงข่าวยังมีความเอิ๊กอาร์กจากซานิค่ะ
ถามคุณซานิเขาก็มีแฟนแล้วนะคุณดรีมแต่ว่าหลายคนก็ยังไม่ปล่อย

คือแฟนคลับเชียร์บอกว่าอยากให้แต่งงานแต่งเลยซานิโอ๊ตแต่งเลยแต่งเลย
พอถามซานิซานิแบบว่ายิ้มแห้งเลยเหงือกนี่แบบว่าแห้งนิดนึง

แต่งงานขอบายนะแยกย้ายบ้านใครบ้านมันนะคะ แล้วก็บอกว่าปกติผีเขาจะผลักให้แบบคู่กันใช่ไหม

ซานิบอกว่าเอาผีผลักฉันออกไปหน่อยเออโอ๊ตกับซานิเขาช่วยแยกหน่อยนะคะ ไปฟังความฮาจากซานิกันเลยค่ะ

ถ้าเขาบอกว่าถ้าคบกันจริงคือมันจะปังมากเลยนะ
มันจะอะไรนะบันบันไลใช่ไหมอ๋อ มันบันไลแน่นอนพี่เอาภาพออกจากหัวเลยพี่ไม่เอาไม่นึกไม่พยายามนึกเลย
มันเรือผีอะน้องอย่าพายเลยน่ากลัวเราเคยคุยกันคุยกันแบบงงด้วยนะ
ถ้าเราแบบไม่มีใครสามแปดเราแต่งดีไหมวะแต่งกันดีไหมวะอะไรอย่างเงี้ย
แต่งเอาซองด้วยเหรอ มันจะสามแปดอยู่แล้ว มันอะสามแปดแล้วตอนเนี้ยพี่นิสามเจ็ดเขายื่นเวลาแล้วเหรอ?
มึงไปเรื่อยโอ๊ต อยากจุ่มก็บอกโอ๊ต ชอบพูดเล่นพูดไปเรื่อยที่มันพูดใช่ไหมมันพูดใช่ไหม
อย่าบอกให้พี่พูดนะ มันพูดมันต้องพูดนะ สี่สิบ พี่กลัวมันจะไม่ได้เป็นการยินยอมนะสิ เราจะยอมให้เขาจุ่มเหรอ
มันจะบังคับ ขู่เข็นเราอะไรอย่างเงี้ยเออ หนุกหนุกหนุกหนุกแล้วว่าคนของเราอะ happy คนของเราเข้าใจ
แล้วก็คนของเขาเข้าใจคือคนรอบข้างเราเข้าใจเราโอเคเราแฮปปี้แล้ว
พี่แจ๊คเคลียร์หน่อยไอ้คนของเรากับคนของเขานี่คืออะไรแปลว่าต่างคนต่างมีแฟนแล้ว
อย่างนี้สรุปแล้วจากการสัมภาษณ์นี้นะคะซานิก็คือหลุดปากว่าโอ๊ตปราโมทบอสโสดแล้วเด้อจ้า
ส่วนซานี่อย่างที่ทราบเขาเปิดตัวเขามีแฟนแล้วเป็นหนุ่มนักร้องชื่อน้องดรีมนะคะ
หล่อเสียงดี อืม อย่าให้เล่าติดตามอยู่ แต่เป็นว่าโอ๊ตซันนี่ก็เป็นเพื่อนกันนะคะ น่ากินไหม
เพราะว่าจากการสัมภาษณ์แล้วนะคะ นอกจากผีผลักแล้วนะคะ ทุกคนยังผลักออกด้วยนะคะ เออผลักและดันออกจากกัน